ซึ่งหนุ่มกล้องห้วยไร่เองนะคะที่ให้ความช่วยเหลือมาโดยตลอด
วันนี้ก็ยังลงพื้นที่อยู่นะคะ
ช่วยเหลือพี่น้องอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร
ที่ตอนนี้เนี่ยน้ำท่วมหนักมาก
และแม้วันนี้หนุ่มโตโน่จะติดงานก็ยังฝากเงินไปร่วมสมทบกับกล้องอีกถึง ห้าหมื่น บาทค่ะ
นอกจากนี้นะคะกล้องห้วยไร่ยังประกาศผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขอรับบริจาคยารักษาโรค
เพื่อช่วยรักษาโรคที่มากับน้ำท่วมให้กับชาวบ้านนะคะ

และการลงพื้นที่ของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็ช่วยสร้างกำลังใจ
และความสุขเล็กน้อยให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยด้วย
ดูจากภาพเนี่ยก็น่าจะเห็นได้เลยนะคะ
ว่าแม้จะต้องเผชิญกับภัยน้ำท่วมขนาดไหน
แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังยิ้มออกนะคะ

ลุยน้ำท่วมมาถ่ายรูปกับพี่ก้องกันเป็นจำนวนมากเลย

ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มให้ได้นะคะ
แม้ว่าจะเจอกับปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้
มากันอีกฝากนึงนะคะคุณผู้ชม

นำโดยเจ้าของค่ายประจักษ์นวรัฐนะคะ
ก็มีการประกาศผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว

รับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้าอาหาร
เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ทั้งนี้ค่ะยังเตรียมจัดคอนเสิร์ตลำไยหายทองคำ

มอบให้พี่น้องภาคอีสานอีกด้วย

พี่มาช่าวัฒนภาณิชย์ก็มานะคะ
แม่ช่าของเราโพสต์ภาพตัวเองร่วมบริจาคเงินในโครงการน้ำใจไทย
เพื่อผู้ประสบอุทธกภัยทั่วประเทศพร้อมกับเชิญชวนแฟนค่ะ
ให้ร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยตามศรัทธาหากรวมกันได้
ก็จะเป็นเงินที่จำนวนมากได้นั่นเองนะคะ แล้วนะคะ
ด้านนักแสดงหนุ่มอย่างอาร์ตพระสุทธิ์ค่ะก็เตรียมที่จะส่งน้ำพริกเนี่ย
ให้พี่น้องในพื้นที่ภาคอีสานที่กำลังประสบอุทกภัย
แล้วก็น้ำยังไม่ลดเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าในวันนี้เจ้าตัวบอกว่า
ขอส่งไปให้พี่ทหารสามจังหวัดชายแดนใต้ก่อนทั้งหมดสามสิบกิโลกรัม
จากความร่วมมือร่วมใจของเหล่าบรรดาแฟนคลับด้วยนะคะนับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
ที่คนบันเทิงร่วมเยียวยาพี่น้องคนไทยที่เผชิญปัญหาน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะคะ
เราก็ได้เห็นน้ำใจของคนไทยมากมายเลยจริงๆโอ้โห หลั่งไหล กันมาอืมหลั่งไหลมา แบบไม่หยุด
ค่ะคือต้องบอกว่าปริมาณน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมไวมากแล้วก็ท่วมเยอะมากนะ
แต่น้ำใจของคนไทยมันท่วมได้ล้นกว่าจริงดิฉันต้องบอกแบบนี้ถึงแม้ว่าในปัญหาที่ประเทศไทยเราเนี่ย
เจอกับภาวะวิกฤตต่างต่างนะคะ มันก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ย
เขามีรอยยิ้มเกิดขึ้นได้อย่างที่เรา น้ำใจนี่แหละคุณผู้ชมคะที่จะช่วยให้เรา
ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้หลายครั้งนะคะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคใต้ค่ะ
เหล่าคนบันเทิงของเราไม่เคยทอดทิ้งนะแต่ว่านำความช่วยเหลือไปสู่พ่อแม่พี่น้องกันถึงที่เลยนะคะ
ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะ ใช่ค่ะเอาละค่ะคุณ ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันนะคะ